ส่วนช่วงนี้เรื่องราวที่มันเป็นความสวยงามเป็นสถาปัตยกรรมไทย
มีมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบอยากจะไปวัดไปวาแล้วไปเห็นอุโบสถสวย
ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็มีโบสถ์กลางน้ำที่สวยงามมากเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากจริงๆ เนาะ สวย มาก ที่ไหนเนี่ย
ที่จังหวัดนครสวรรค์วัดบางพระหลวงตำบลบางพระหลวงเนี่ยแหละค่ะ
ไปดูใกล้เนี่ยค่ะโบสถ์ลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะ
เขาจะมีกลีบบัวที่ ประดิษฐานขึ้นมาแล้วก็มีบัวอยู่มีโบสถ์อยู่ตรงกลาง
สวยงามทีเดียวนะคะโดยเฉพาะช่วงน้ำหลากหรือว่าช่วงที่ฝนตกต่อกันหลายวัน
น้ำมันก็จะปริ่มเต็มพื้นที่เลยค่ะ
โดยโบสถ์ลอยน้ำที่นี่นะคะมีความสวยงาม
ตัวโบสถ์เป็นสีทองเด่นสง่าทั้งหลังตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่กักเก็บน้ำประมาณห้าไร่เศษ
ฐานบัวเมื่อสักครู่นี้เป็นกลีบบัวสามชั้นสีชมพูหลายร้อยกลีบล้อมรอบนะคะ
พอถึงช่วงที่ระดับน้ำสูงกับฐานล่างของโบสถ์ก็จะทำให้เหมือนโบสถ์นั้นลอยอยู่เหนือน้ำ
ลอยอยู่บนดอกบัวทำให้มองเข้าไปแล้วสวยงามจริงนะคะ จริง มันเลยเป็นที่มาของโบสถ์ลอยน้ำ
ส่วนภายในค่ะก็จะมีพระประธานที่นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
พระครูนิทัศน์ธรรมสถิตเจ้าอาวาสวัดท่าดินแดงเล่าให้ฟังบอกว่ามีแนวคิดในการสร้างโบสถ์ลอยน้ำเมื่อปี สองพัน
เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปีค่ะ
ชาวบ้านเขาเดินทางมาทำบุญก็มาด้วยความยากลำบากก็เลยมีชาวบ้านแล้วก็ผู้ใจบุญต่างๆรวบรวมเงินขึ้นมา
ขุดพื้นที่กักเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็ช่วยกันสร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมา
หนึ่งคือแก้ปัญหาเรื่องของวิกฤตน้ำท่วมเรื่องน้ำขังน้ำนองต่าง
คือให้น้ำมันไหลลงมาตรงนี้เป็นที่กักเก็บแล้วก็ยังเป็นที่ท่องเที่ยว
เป็นที่ให้ประชาชนได้มาไหว้พระได้มาสักการบูชาด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าได้ทั้งความสวยงามได้ทำมาไหว้พระเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย

คุณผู้ชมก็ลองไปกันดูนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์หลายๆคนเนี่ยไปนครสวรรค์ก็คือมักจะผ่านเฉย

แวะดูหน่อยของดีของเด็ดที่นั่นเขาเยอะ
ถูกต้องมีอะไรนะหมูสวรรค์

เออหมูสวรรค์